ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
กับอินโทรโจทย์เพลงที่หนึ่งซึ่งเป็นเพลงเร็ว
วันนี้เธอหอบเอาความฝันและความสุขของคนในบ้านมาสู้
มาช่วยเชียร์น้องบุ๋มกันกับเพลงที่หนึ่งของเรา

ไหม เคยร้อง เคยร้องนาน เคยร้อง

ไหม ต้องร้องค่ะ ตัวช่วย

ครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
นะครับทั้งหกแผ่นป้ายเลือกได้

จะใช้ทีละแผ่นป้ายหรือจะใช้

นะคะ ทีนี้มาตอบเลยนะ

บูพาวเวอร์จะใช้หรือไม่ใช้
ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ น่าจะได้ อ่า

ได้นะ น่าจะได้เป็นกำลังใจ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

และเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

แฟนนั้นมีแต่ก็เหมือนไม่มี
วันหนึ่งในรอบปีโชคดีถึงได้เจอ
สถานะฉันตอนเนี้ยนะเหรอ
ยังวนเวอร์วนเวอร์โสดแต่ไม่สนิทไง
ก็พี่แกเล่นละลายหายตัว
เพื่อนก็อำจนน่ากลัวอาจตายแล้วก็ได้
จะเอาไงก็ไม่มาเอาไง

ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน
จ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง
ชั่วโมงนี้ but now นี่แหละคือเวลาทอง
ไม่ต้องดมดมมองมองโอกาสทอง

จีบได้แฟนฉันตายแล้ว
เขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ
จีบได้แฟนไม่มีแล้ว

ร้องออกมานี่เป็นเสียงจริงนะครับบางคนร้องออกมา
มีแต่ลมแต่นี่น้องบุ๋มนี่เป็น

เขาดึงเสียงขึ้นไปเก็บที่หน้าผากเขาก่อน

ตายแล้วแฟนตายแล้วประชด

ก็ไม่รู้ว่าจะใช่เพลงนี้หรือเปล่านะครับ
คุณบุ๋มเป็นไงร้องไปมั่นใจแค่ไหนครับ ก็

ต้องการกำลังใจไหมคะ พอแล้วไม่ต้อง
ย

สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณบุ๋มนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้สิร้องได้ร้อง
ได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้
หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ

ความรักในเสียงเพลงลูกทุ่งของเธอตั้งแต่วัยเยาว์
ทำให้เธอสั่งสมประสบการณ์และผ่านการร้องเพลงลูกทุ่งมาแล้วหลายเพลง
ก็ถือว่าเพลงลูกทุ่งให้อนาคตเลย
แต่วันนี้ในเวทีร้องได้ให้ล้านขอแค่สิบเพลงเท่านั้นที่เธอต้องร้องให้ถูกเนื้อ
มา มาเอาใจช่วยเธอกันกับโจทย์เพลงข้อที่
หนึ่ง ร้องได้ให้ล้าน